แต่อีกหนึ่งเรื่องไม่จบเนาะ พี่ลี่ยังไงอะ ค่ะ เมื่อวานนี้
ทั้งหลายเนี่ยทั้งคุณสาวของพี่แจ๊คทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะตกลงยังไงมันไม่จบใช่ไหม
คือเข้าไปด่าเยอะมาก เออค่ะแล้วก็ คอมเมนต์แรงมาก พี่ภากุ้งก็ไม่จบเขาก็บอกว่าแล้วเขาผิดอะไรอะเขาแค่ใส่สูทสีเหลืองไปทำงาน
ใช่คนก็เข้ามาด่าอีกหนักแล้วก็ล่าสุดอีกเมื่อคืนลง เอ็ม วี ใหม่ชื่อเพลงอ่อย
แล้วก็ได้สาว แอล จี บี ที เนี่ยแหละค่ะ มาเล่น เอ็ม วี นี้อีก โอ้ตาย หลายคนก็เลยมองว่า
พูดตรงๆนะคุณผู้ชมขออภัยด่ากระเทยแล้วก็หากินกับกระเทย โอ้โอ้โหมันไม่จบนะคะก็ต้องใจเย็นๆแล้วกันนะคะ